คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการทวงหนี้กันหน่อยค่ะ ทวงหนี้แต่สุดท้ายนำมาซึ่งความตาย
เหตุการณ์ที่ชนบุรีนะคะเจ้าหนี้บุกไปทวงหนี้ลูกหนี้ถึงบ้าน
แต่ไม่เจอลูกหนี้ค่ะครับเจอสามีของลูกหนี้สามีบอกงงเลย
ไม่รู้เลยว่าภรรยาไปกู้หนี้ยืมสินตั้งแต่เมื่อไหร่ไปกู้เท่าไหร่อะไรยังไง
ไม่รู้เลยก็พยายามจะเจรจากับเจ้าหนี้บอกว่าขอผ่อนผันหน่อยได้ไหมอะไรได้ไหม
เจ้าหนี้ไม่ยอม ต่อยกัน เจ้าหนี้กับสามีลูกหนี้ต่อยกัน ไม่ยอม
อ่าสุดท้ายตัวสามีเขาสู้ไม่ไหวคว้าปืนยิงใส่โอ้โห
เจ้าหนี้ตายเลยนะคะ เนี่ยค่ะไปทวงหนี้สุดท้ายคือตายเลย ตายเลยเหรอ
ตำรวจสภ.สัตหีบไปตรวจสอบค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านส้มตำในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
คนที่ถูกยิงตายก็คือนายภัยรัฐรุ่งเรืองอายุสี่สิบห้าปีมีอาชีพปล่อยเงินกู้
นอนคว่ำหน้าจมกองเลือดนะคะถูกยิงที่ต้นคอ แล้วก็ที่มือด้านซ้ายขาดเลยนะคะ
ครับ ที่นิ้วโป้งนิ้วชี้ด้วยก็มีรอยกระสุน มีปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่สามนัดค่ะ
คนก่อเหตุคือนายการตะพงพิสุทธิ์ใหญ่เฉียงเหนืออายุสี่สิบห้าปี
เป็นพ่อค้าส้มตำหลังก่อเหตุก็ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องนอน
เจ้าหน้าที่เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะกว่าจะยอมออกมามอบตัว
นี่สุดท้ายออกมามอบตัวแบบนี้ค่ะนี่เจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวเอาไว้
ตัวผู้ก่อเหตุก็รับสารภาพ ว่ายิงนายภัยรัฐจนเสียชีวิตจริง
แล้วผู้ก่อเหตุก็ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะ
คือผู้เสียชีวิตเนี่ยมาทวงเงินภรรยาสองหมื่นภรรยาไม่อยู่บ้าน
แต่ตัวเขาไม่รู้เลยว่าภรรยาไปกู้เงินอะไรมาเนี่ยก็เลยพยายามจะไกลเกลี่ยขอผ่อนจ่ายได้ไหม
แต่ทางฝ่ายผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าหนี้ค่ะไม่ยอมเลยทะเลาะกันแรงมาก
สุดท้ายคือต่อยกันเขาบอกว่าตัวเจ้าหนี้ต่อยเขาก่อน
เข้าหน้าต่อยเข้าอกต่อยหลายครั้งเขาก็พยายามจะสู้แต่สู้ไม่ไหว
เข้าไปหยิบปืนในห้องนอนแล้วออกมายิงสามนัด
หนี้ล้มลงไปกองกับพื้นเลยนะคะเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
ลูกเลี้ยงของผู้ก่อเหตุค่ะนางบงกฎอายุยี่สิบสองปีก็เล่าให้ฟัง
ว่าตัวผู้เสียชีวิตมาทวงเงินมาทวงเงินกับแม่ด้วย
แต่ตอนนั้นแม่ไม่อยู่บ้านไงพ่อเลี้ยงก็พยายามจะขอผ่อนนะ
ไม่ใช่จะไม่จ่ายนะพยายามจะเจรจาว่าขอผ่อนได้ไหม
ขอผ่อนผันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวค่อยทยอยจ่าย
แต่ตัวผู้เสียชีวิตที่เป็นเจ้าหนี้ยังไม่ยอมแล้วก็ต่อยเลย
พ่อเลี้ยงคงโมโหค่ะไปคว้าปืนแล้วก็มายิง
เขามาทวงมาทวงเงินค่ะแต่ว่า ใช่ค่ะแต่ว่า ผู้ตายอะนะ
คนที่ทวงไม่อยู่แล้วเขาก็จะเอาให้ได้วันนี้แต่เขา
จะมาเรียกร้องกับผู้ชายคนนี้ค่ะพ่อหนูเอง ใช่ค่ะแต่เขาไม่มีแต่เขา พ่อเลี้ยงเนาะ
จะเอาเดี๋ยวนี้เขาก็เลยถามว่าเออผ่อนปลนก็ได้ไหมเพราะว่าเขาเป็นข้าราชการเขาไม่มีเดี๋ยวนี้ ทีนี้เขาก็เลยวางสายจากโทรศัพท์เขาก็ลุกขึ้นมาต่อยเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้เขาอุ้ม
น้อยค่ะ ใช่ค่ะใช่ต่อยที่หน้าอกประมาณสี่ห้าครั้ง แล้วทีนี้หนูก็เลยอุ้มลูกออกมาเขาก็เลยเดินเข้าไปหยิบปืนมายิงเลยค่ะ ผู้ตายเนี่ยนะต่อยพ่อเลี้ยงเรา อ่า ด้วยความโมโหเนาะ

ทีมข่าวของเราได้หลักฐานมาเป็นคลิปเสียง
ยาวสักประมาณหกนาทีได้ค่ะ
ในคลิปเสียงนี้นะคะนายภัยรัฐผู้ตายเข้ามาในร้าน
ทวงถามเงินที่ยืมไป
แต่นายการตะพงพิสุทธิ์ผู้ก่อเหตุพยายามจะอธิบาย

แล้วก็จะมีเสียงปืนดังขึ้นสามนัด
เดี๋ยวลองไปฟังดูบางช่วงบางตอนนะคะ
ไม่ได้รับทราบ ผมไม่ได้รับทราบ
ไม่เอาไม่เอา ผมจะผมจะผมจะรับผิดชอบได้ยังไงอะ ผมขอถามหน่อย โอนมาโอนมา
คุยกับเขาดิเขาเป็นคนก่อปัญหา อุ้ยลุงรัฐค่อยๆคุยกันดิ ถ่ายรูปไว้หน่อยดิ ลุงรัฐ ขอหนูขอ
ลุงอย่าลุงคุยกันดีๆก็ได้ไม่ต้องใช้อารมณ์
อย่าไปทำอย่าไปทำ มาเลยมา กูได้ได้เลย เฮ้ย อย่าพี่อย่า
ผมไม่เกี่ยวนะพี่ครับพี่ครับ
เชื่อผมผมห้ามพี่แล้วพี่ พอพอพอพี่

อย่าเชื่อผมนะ โอ้โหนี่ค่ะ

ก็จะพอจะพิสูจน์ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ก็เนี่ยแหละเป็นเรื่องของการมาทวงหนี้ ครับ

สุดท้ายยิงใส่เจ้าหนี้แบบนี้

เขาบอกเขาไม่รู้ว่าเมียเขาไปกู้เงิน

โอ้โหวันนี้นะคะคุณบอมอภิวัตินักข่าวของเรา
ไปที่ร้านส้มตำที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ

ได้ข้อมูลมาว่าภรรยาของผู้ก่อเหตุนะคะ
นางเสาต้นหนีออกจากพื้นที่ไปสี่วันก่อนหน้านี้
ก็ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน

ตัวผู้เสียชีวิตก็เป็นคนหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ
เขามาทวงหนี้กับภรรยาผู้ก่อเหตุ
แต่ก็มาแบบเมานะเหมือนเขาเมามาด้วย
ตัวเมียผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกหนี้ไม่อยู่
ก็เลยไปทวงกับผู้ก่อเหตุแทน
แต่ตัวผู้ตายมาถึงแล้วมาทวงหนี้เนี่ย
คือทวงเสียงดังแล้วก็เถียงกันเสียงดังมาก
ผู้ก่อเหตุก็พยายามจะเจรจาบอกว่าไม่มี

แล้วก็เห็นว่าทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังสามนัดนะคะ
ด้วยความที่ผู้ก่อเหตุเหมือนกับว่าเขาเป็นทหารด้วย

แบบสติแตกเลยอะ ครับ

เจ้าหน้าที่ยังไม่กล้าเข้าไปควบคุมตัวนะ

ก็มีทหารเป็นผู้บังคับบัญชาของผู้ก่อเหตุ

เพื่อนบ้านบอกว่าผู้ก่อเหตุเขาก็ทำสวนทำไล่
ตกใจมากนะคะที่เกิดเรื่องแบบนี้
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จริง
ทีมข่าวของเราก็ตามหาบ้านของผู้เสียชีวิตด้วย
นายภัยรัฐซึ่งเป็นเจ้าหนี้นะคะ
จริงแล้วก็อยู่ไม่ไกลกันเท่าไหร่ครับ
ห่างจากร้านส้มตำที่เกิดเหตุสักห้าร้อยเมตรได้

ไปเจอกับแม่ของผู้ตายแล้วก็เจอยาดญาติ
กำลังรวมกลุ่มคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเขาก็เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตัวนายภัยรัฐผู้ตายเป็นลูกคนที่๓

แล้วก็แยกออกไปอยู่บ้านอีกหลังนึงกับภรรยา
ปีที่แล้วนายภัยรัฐขายที่ได้เงินมาล้านห้า
ก็เลยไปปล่อยเงินกู้ค่ะ

แม่ก็เตือนญาติพี่น้องก็เตือนว่าอย่าไปปล่อยเงินกู้เลย

นายภัยรัฐเป็นคนปากร้ายแต่ใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นนะ
ปกติแล้วอะให้แต่คนรู้จักให้แต่ญาติพี่น้องที่สนิทกู้เงินเท่านั้น
นางเสาต้นภรรยาของผู้ก่อเหตุก็มากู้ไปสองหมื่น
แต่กู้เสร็จแล้วหนีหายไปเลย
หายไปไหนก็ไม่รู้ตามตัวไม่ได้
ก็เลยไปทวงคืนกับสามีของนางเสาต้นแทน

ญาติพี่น้องเขาบอกก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยเท่าไหร่
อะไรยังไงทางบ้านไม่รู้เรื่องค่ะ
เอาไปปล่อยให้คนอื่นกู้ให้อะไรให้ยืมไป อ่ามันขอแม่มันบอกเลย คนอื่นขอเนี่ยให้นะไม่มีตังค์ขอให้ ใจดี ให้ ให้ทีสามร้อย อืม แต่ แต่ว่า ก็เกินไปนะ อืมก็เกิน แม่คิดว่ายังไง เกินไป เกินไป
พูดเขาดีเขาก็ยอมคนคนนี้นะ ไอ้นี่มันชอบให้คนพูดดีด้วยพูดดีพูดดีนะ ดีไม่ดีให้ฟรีๆเลย พูดดีกับเขา ใช่
คุณผู้ชมค่ะลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายเขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ
ขอใช้เป็นนามสมมุติเรียกเขาว่านายนนท์ก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อตอนเช้าเมื่อวาน
ตัวนายภัยรัฐผู้ตายมายืมเงินหมื่นนึง
บอกว่าตอนเย็นจะเอามาคืนก็ให้ยืมไปค่ะ
ตกเย็นก็เดินไปนั่งเล่นที่ร้านส้มตำที่เป็นจุดเกิดเหตุ
เห็นคนแถวบ้านรู้จักกันเป็นคนค้ำประกันให้นางสาวต้น

ขอเปลี่ยนชื่อผู้ค้ำประกันเป็นชื่อของผู้ก่อเหตุแทน

ระหว่างนั้นเนี่ยก็โทรไปหานายภัยรัฐ
เพื่อจะถามว่าเออเงินที่ยืมไปหมื่นนึงเมื่อเช้าว่ายังไง
นายภัยรัฐมาที่ร้านส้มตำพอดีเลย
ก็ขอตัวไปทวงเงินกับนางเสาต้น
ตอนนั้นนางเสาต้นไม่อยู่มีแต่สามีของนางเสาต้น
ซึ่งก็เป็นผู้ก่อเหตุนะคะคุยกับเพื่อนบ้านแล้วก็เจ้าหนี้อีกคนนึงอยู่
หมายความว่าตัวนางสาวต้นมีเจ้าหนี้หลายคน อืม
ผู้ก่อเหตุก็พยายามจะเจรจาว่าใจเย็นนะ
เดี๋ยวจะหาเงินมาคืนให้กับเจ้าหนี้ทุกคนนะ
แต่ว่านางสาวต้นไม่อยู่ไงคะหายตัวไปไหนก็ไม่รู้
แล้วเจ้าหนี้ที่มาทวงเงินไม่ใช่คนสองคน ครับ
เป็นสิบคนโอ้โหมีเจ้าหนี้เป็นสิบเจ้า
ตัวนายภัยรัฐหนึ่งในเจ้าหนี้ก็เลยไม่ยอมไงคะ
ไม่ยอมฟังตัวสามีของลูกหนี้
เพราะว่าเหมือนกับเจ้าหนี้เยอะกลัวจะไม่ได้คืน
ก็ยืนยันแต่ว่าต้องเอาเงินคืนมาต้องเอาเงินคืนมาให้ได้
กลายเป็นทะเลาะกันต่อยกันแล้วก็โดนยิงตาย
ตัวในนนนามสมมุติบอกว่าก็เข้าไปหาตัวผู้ก่อเหตุนะคะครับ
กลัวว่าจะหันปืนไปยิงคนอื่นด้วยมีอยู่กันหลายคน
ก็เลยบอกว่าหนีไปนะหนีไปนะจำได้ไหมคะคลิปเสียงเมื่อกี้
จะมีคนพูดว่าอันนี้ไปหน้านี้ไปก่อนแล้วพูดเสียงเบาเหมือนกล่อมอะ
บอกว่าเออหนีไปก่อนไหมเดี๋ยวเป็นพยานให้
แต่สุดท้ายผู้ก่อเหตุบอกว่าไม่หนีจะมอบตัว
ในเสียงคลิปเสียงเนี่ยจะมีเสียงอีกเสียงนึง
ที่บอกว่าหนีไปก่อนไหมใจเย็นนะ

เขาก็พยายามจะทำให้คนก่อเหตุเนี่ยแบบ ใจเย็น ลงใจเย็น ก่อน
อะไรอย่างนี้อย่าไปยิงคนอื่นอะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงในนนท
นามสมมุตินะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้ตายแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยค่ะ ก็จ่อหัว ยิงตูม เราก็ร้องเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว แล้วก็ล็อกไว้แน่นอย่างเงี้ย เราก็กลัวมันยิงเราอีกมึงไปไหนกูไปด้วย มันก็ลากเราไปทั่วร้านเลยเราก็ไปกับมันอยู่เงี้ย
ให้ตัวเราเนี่ยรอดให้ได้ก็คือบอกจะหนีไปเลยเดี๋ยวผมเป็นพยานให้
หนีไปเลยเพื่อให้มันหนีเราจะได้วิ่งมั่ง เออ นี่นี่ ไม่หนีมันบอกผมไม่หนี
ผมจะรอมอบตัวอาจารย์เล่าให้ฟังบอกพี่วันนี้คนมาทวงเงินผมนะเนี่ย
สิบกว่าคน แล้วบังคับผมกันโอ้โห ผมไม่รู้เรื่อง
เราก็บอกว่าก็ค่อยคุยกับเขาไปมีเท่าไหร่ก็ผ่อนเขาขอเขาได้
ไม่เป็นไรเขาไม่ใจดำบอก ก็ต้องทำความเข้าใจเขาด้วยนะคะ
ไม่ใช่ยั่วย้วยผู้ก่อเหตุแบบนี้ไปเถอะนี้ไปเถอะ
แบบไปบอกให้เขาหนีนะคือเหมือนกับว่ากลัวผู้ก่อเหตุจะยิงคนอื่นด้วยไง
เขาก็ต้องแบบออกอุบายค่อยคุยค่อยพูดอะไรอย่างนี้
ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์
เพื่อนำข้อมูลมาประกอบสำนวนคดีนะคะแล้วก็กลับมาที่สภ.สัตหีบตัวนายกันพงพิสุทธิ์ผู้ก่อเหตุเนี่ย

เพราะทีมข่าวก็พยายามจะสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไงค่ะ

พี่ครับ อยากชี้แจงอะไรไหมพี่

อยากจะขอโทษอะไรไหมคะพี่โทษที อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต

เราทำไปเพราะว่าเรื่องเงินไหมเอ่ย
เพื่อนผู้ก่อเหตุมาเยี่ยมค่ะ
แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้ข้อมูลเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินอะไรด้วย

ว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุเขาเครียดมากนะคะ
แล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็มีบาดแผลที่ใบหน้า
เหมือนกับเกิดการทะเลาะวิวาสกับทางผู้ตายอะ

ผู้เสียชีวิตก็นำร่างของนายภัยรัฐ ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเทพประสาทจังหวัดชลบุรีค่ะ
สวดพระอภิษฐรรมสามคืนฌาปนกิจวันพฤหัสบดีที่สิบเก้าพฤษภาคมนี้ค่ะ ครับ